มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์

ตาของเขาเนี่ยมันจะแข็ง

เขาเอาไปพกติดตัวกันเพื่อโชคลาภ

มีจริง อ่าคุณเก็บไว้ไหม

เพชรตาแมวตามหลักของวิทยาศาสตร์
จะเป็นตัวแก้วตาหรือตัวเลนตาซึ่งอยู่ข้างใน
เวลาเราพูดถึงแมวตาเพชรเนี่ยค่ะ

เปิดลูกแก้วออกมาเนี่ยข้างในจะมีตัวเลนตา หรือที่เราเรียกว่าแก้วตา
ซึ่งโดยมากเวลาที่เป็นต้อหินนะคะเลนตาก็จะเปลี่ยนสภาพ
คราวนี้เวลาที่เราเปิดลูกตาออกมาเนี่ย ตัวต้อกระจกนะคะมันเป็นโปรตีน
เวลาที่โดนอากาศโดนลมอะไรพวกนี้
มันก็จะแข็งตัวขึ้นเป็นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยทั่วไปอะค่ะ
อัญมณีในตาแมวที่บอกเป็นเพชรตาแมวเพชรตาแมวเนี่ยนะฮะ ครับ
ที่ผมมีหลายสีเนี่ยสีไหนหายากสุด

มรกฏทับทิมทับทิม แล้วก็น้ำทะเล

ก็จะมีที่ว่าเจอก็มีสามแค่นั้นที่ว่าเคยเห็นนะ
แต่หายากที่สุดคือมรกฏตาก็จะเป็นสีเขียวเลย

ขียวไปเลย เขียวมันต้องวาวแวบเหมือนเพชรนะแว๊บ
สามารถเปลี่ยนสีได้ไหมครับ เปลี่ยนได้ครับ
แล้วแต่อารมณ์แต่ไม่เกินสามสีหรอก หนึ่งอารมณ์โกรธสองอารมณ์รักสองชอบมากำลัง
แบบเจอจิ้งจกเนี้ยเจอจิ้งจกเนี่ย

จิ้งจกตกมาเลยนะ ค่ะ จิ้งจกตกมาเลยนะที่บ้านไม่มีจิ้งจกเลยอ๋อเหรอ จิ้งจกตกลงมาเลย
คุณคิดว่าแมวตาเพชรในประเทศไทยเนี่ยมีเยอะไหม

ที่เขาไม่กล้าเปิดเผยเพราะกลัวเขากลัวคนจะมาขโมยของเขาไปป่ะ ใช่บางคน บางคนนะผมบอกตรงเลยบางคนเนี่ย ตอนแรกพี่ก็ไม่อยากมาเลยนะคะ
หัสมือ พี่ไม่อยากมากับคุณมดดำอยากอยู่เงียบ เซฟรหัสมือหมายถึงอะไร เซฟห้องแมวเนี่ย ใช่ มดดำเป็น ใช่จริงๆนะคะ อืม แล้วอยู่ที่บ้านคุณเลี้ยงยังไง คุณคุณเลี้ยงในห้อง ในห้องเลยค่ะ
คุณปล่อยเขามาวิ่งข้างนอกไหม ปล่อยเขาก็ไม่ออกมา
ข้างนอก คือคุณก็ทำห้องนอนให้เขาอย่างดีเลยเหรอ

การที่จะได้เลี้ยงคุณแมวพวกนี้หนึ่งบารมีจะต้องมี

คุณจะต้องไปปฏิบัติคุณจะต้องไปบวช
คุณจะต้องไปนุ่งขาวห่มขาวอยู่วัด
เพื่อที่จะได้มีบุญบารมีเลี้ยงแมวเหล่านี้
คืออย่างน้อยก็คือว่าทำให้ เราเสริมบารมีมากกว่าเขาหน่อย เสริม

ก็บวชค่ะบวชบวชไม่มากค่ะแค่ห้าวัน
เขาเรียกบวชชีพรามค่ะ

เรื่องถือศิลป์นี้พี่ถือมาตั้งนานแล้วค่ะตั้งแต่เด็กแล้ว
พี่ก็เลยเชื่อว่าสิ่งที่พี่เลี้ยงอยู่เนี่ยพวกคุณแมวพวกนี้

เหมือนกับคนเลี้ยงกุมารทองอย่างนี้เหรอฮะ

มากของพี่เป็นของหลวงปู่แย้มหลวงพ่อเต๋ค่ะ

ตั้งแต่ปีสองห้าสี่ห้าเรื่อยมาตอนนี้สะสมเยอะมาก

แปลกเยอะนะคะเพราะว่าแฟนพี่เขาเป็นคุณหมอด้วยเป็นคนญี่ปุ่น

ตอนแรกเขาเห็นพี่เขาบอกว่าเออแคทคุณไปเอารูปอะไรมา
คุณติ้งต้องไปหรือเปล่าคุณไปเช็คประสาทคุณได้แล้วนะ

เสร็จแล้วพี่ก็ไปจุดทูปดอกเดียวบอกกุมาร
บอกว่าขอให้เขาขอไปให้แสดงตัวให้เขาเห็น

เห็นเป็นเด็กผมจุกที่ที่เหมือนลูกกุมารทองอะ

ไปหาเขาค่ะไปหาที่ญี่ปุ่นเลย

ไปสายการบินอะไร แล้วพี่

แล้วเราไปรูปอย่างนั้นไปหัวเราะคิกคักคิกคัก

เขาไม่เชื่อแต่ทุกวันนี้เชื่อมากเลย
มาทุกครั้งก็จะถวายเงินบ้าง

เงินกุมารทองซึ่งหลวงปู่แย้มบอกว่าถ้า

แต่เราจะไปทำบุญกับมูลที่เด็กกำผ้าอะไรได้

เดี๋ยวผมกลับมาถามคุณทัศน์ คุณทัศน์ แมวก่อน
คุณทัศน์เห็นบอกทุกครั้งที่คุณไปสวดมนต์เนี่ย
คุณจะต้องพาน้องแมวไปด้วย

ลักษณ์เนี่ยครับ ตัวนี้เขาชอบฟังการสวดมนต์ตัวนี้
ตัวนี้ของพี่แต่เวลาที่พี่สวดมนต์

อยู่ต่างจังหวัด เอาอยู่ต่างจังหวัดเอาคุณเอาตัวนี้ไปฟังด้วยครับ

พี่ก็แปลกไม่ได้ใส่อย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะตาสวยไหมคะคุณ
ใช่ รวยนะเฮงเฮงเฮงเฮง บอกเขาได้ใช่ไหม ให้พี่เฮง ได้ค่ะ

พี่เพิ่งบิน กลับไป เมื่อ สองสามวัน ที่ผ่านมา บินมาขอเจ้าเจ้าคาเทียน ซึ่งลูกค้า cancel คุณก็รู้ใช่ไหมคะหมอฟันที่ญี่ปุ่นลูก โอเคไหมให้พี่เฮงๆรวยๆอะหลับ

คือที่ค่าหมอฟันที่นู่นจะแพงมากค่ารักษา ทีนี้เขาก็บอกว่าลูกค้าคนนี้ cancel แล้ว

เขากลับมาอีก เขาก็กลับมา ใช่ค่ะ เพราะถ้าเกิดเขารักษาต้องรักษายาวถูกไหม คุณกำลังจะบอกว่าแฟนคุณเป็นคุณหมอฟันเนี่ยอยู่ที่ญี่ปุ่น ค่ะ

ครั้งที่มีปัญหาเขาก็จะบินจากญี่ปุ่นเพื่อที่จะมาขอแมวตัวนี้
ไม่คนญี่ปุ่นเขาเชื่อเรื่องแมวค่ะเขาจะมาลูบหัวเขาจะรักเหมือนลูกเลย

คุณล่ะเคยแบบเวลาขอ ขอเรื่องงานขอเรื่องอะไรที่แบบ แมวเขาให้คุณบ้างไหมสิ่งที่คุณคิดว่าเขาให้คุณอะ

เหมือนคุณหนุ่มเรื่องสุขภาพครอบครัวเลย

พ่อแม่พี่น้องของระดับหนึ่งเลยสุภาพมาก่อน

แล้วสองท่านนะฮะมีวิธีการเลี้ยงดูแลแมวกันยังไงบ้าง

ของเพื่อนพี่หนีไปแล้วแมวตาเพชรเลย

คุณกำลังจะพูดว่าอย่าไปหาซื้อ

แต่แมวก็ห่วงก็ต้องกลับมาด้วย ต้องกลับมาด้วย

แล้วของที่เขาใช้ทุกวันนะไม่ไม่ได้คุยนะคะไม่ไม่ไม่ว่าจะเป็นปลอกคอจะเป็นของ Hermès อืม ปลอกคอเป็นของ Hermès ใช่ค่ะ จริงๆ อันนี้ ที่เขาใส่อยู่ ทุกวัน โอ้ โห

หรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วอะไรสำเร็จเนี่ยจะให้ทองใส่นะอะไรอย่างเงี้ย
ปกติผมไม่คน ผม ไม่ค่อยเชื่อเรื่องการบน
ผมเชื่อถึงเรื่องการบนแต่ว่าคือผมไม่ค่อยบนอะไรที่มัน เวอร์เกินไป เวอร์
บทเขาจะให้เขาให้มาเองเขาอยู่กับเราแล้วอะอย่าไปขอเขามาก
เขารู้แล้วเขามีบันดาลของเขาอยู่แล้วเขาเป็น
ยังไงพี่ก็เชื่อว่าสิ่งนี้ คือเทพลงมาเกิดจริงๆอะเหรอ
ตามตำรานะ ปู่ย่าตายายเขาว่าหากันเป็นเทวดาลงต้องลงมาใช้เศษกรรม เป็น เทวดา
เนื่องจากว่าเทวดาเนี่ยยังมีกิเลสอยู่
อาจจะผิดสินกาแมงต้องลงมาใช้หน่อย
โอเคนะฮะสุดท้ายนะครับให้ทั้งสองท่านเนี่ยฝากคำ
แนะนำสำหรับคนที่อยากจะเลี้ยงแมวตาเพชรว่ามีวิธีเลี้ยงเขาให้ดียังไงบ้าง
หนึ่งคือต้นทุนเลยต้องเป็นคนรักสัตว์

สองถ้าเกิดคุณมีแมวมงคลอยู่แล้วเนี่ย สินคุณต้องมีด้วย
แต่สินไม่มีก็กลายเป็นดาบสองคมได้เหมือนกัน

บุญไม่ทำแต่มีแมวมงคล เขาก็จะทำให้คุณแบบจมลงเหมือนกันนะ
เพราะฉะนั้นคุณจะต้องอยู่ในศีลห้านั่นแหละ
อย่างที่คุณบอกครั้งคุณเคยไปเปิดร้านเหล้า

ร้านเจ๊งแมวเขาตาย
คิดไปคิดมามาเข้าฝันเรา บอก แมวอะ

ทั้งนิมิตทั้งเสียงมาแบบทุกคืนต้องสวดมนต์ก่อนนอนนะ

คือผมก็ต้องไปบวช
พี่กำลังจะบอกว่าแมวของพี่เนี่ยนะ
ไม่ใช่แมวเลยครับไม่ใช่ไม่ใช่ฝันเห็นแมว
แต่เป็นฝันเห็นเกี่ยวกับเสียงที่ว่าในนิมิตนะฮะ
เป็นเสียงที่อยู่ดีมากล้องอยู่ในหูเราเอง
อยู่ในหัวเราเอง ว่าเป็นอย่าง นี้อย่างนี้ ต้องสวด มนต์

ร้านก็เจ๊งมาก็คอกก็เสียหมดเลย

ของพี่ไม่เคยเจอสิ่งไม่ดีค่ะเพราะว่าพี่ทำตัวดีอยู่แล้ว

ค่ะยิ่งอยู่ห่างแฟนอย่างนี้ปกติจะ

อาจจะมีบ้างค่ะ หนุ่มชั่ว
โอเคนะฮะทั้งหมดนะครับ

เกี่ยวกับเรื่องราวของแมวตาเพชรนะฮะ

สมมุติถ้าเกิดวันหนึ่งบุญบารมีเราเพิ่มมากขึ้น

วันหนึ่งถ้าเกิดแมวไปแล้ว
เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยเขาอาจจะทิ้งตาเอาไว้ให้เป็น

สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ

จะพาท่านผู้ชมไปทำบุญกันที่ไหน